นางศศิวัณย์ ศรีพรหมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
จังหวัดพิศนุโลกพร้อมชาวบ้านและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซ
สาขาบ้านใหม่ร่องกล้าอำเภอนครไทยร่วมกันตัดและดายหญ้า
บริเวณแปลงปลูกต้นซากุระญี่ปุ่นที่ป่าเนินเพิ่ม
หมู่บ้านบ้านใหม่ร่องกล้าโดยเป็นการร่วมกันพัฒนา
ได้ปลูกไว้ตอนนี้ต้นสูงและก็สมบูรณ์มาก
ชาวบ้านช่วยกันพัฒนาถางย่าบริเวณแปลงปลูกทั้งหมด
รวมทั้งพรวนดินใส่ปุ๋ยโดยคาดว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า
การท่องเที่ยวของบ้านใหม่ร่องกล้าที่จะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในอนาคต